ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่อุดรธานีคุณนัทพงศ์ผู้ชาย
คนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปี ร้องไห้หาพ่อเพราะว่าเขาเศร้าน้อยใจชีวิตค่ะ
นั่งน้ำตาซึมนั่งน้ำตาซึมอยู่กลางถนนในจุดที่เป็นอันตรายด้วย
หลายคนก็เป็นห่วงเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปดูแลเลยค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเขานั่งอยู่กลางถนนอย่างที่เราเห็นนี่เลย
ตรงนี้เลยแล้วมันเป็นทางโค้งด้วยเห็นไหมคะ
ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นโค้งอันตรายนะคะอยู่ที่อำเภอบ้านดุงบ้านดุงใหญ่ที่อุดรธานี
ที่นั่งอยู่นั่นคือในโอ๊ตค่ะอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวบ้านหนองเตยโนนสวรรค์
อดเข่าอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะแดดก็ร้อนแล้วรถก็ผ่านไปผ่านมา
ชาวบ้านเห็นหรือใครเห็นก็ต้องกลัวอันตรายทั้งนั้นแหละค่ะ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะคะพาตัวไปนั่งอยู่ริมฟุตบาทหน่อย
จะได้ปลอดภัยเนี่ยคนก็พยายามเข้าไปช่วยกัน
โอ๊ตเนี่ยนั่งน้ำตาซึมค่ะเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาต้องนั่งอยู่แบบนี้
เขาบอกชีวิตเศร้าเหลือเกินแม่เสียชีวิตมานานแล้วก็อยู่กับตายายตั้งแต่เด็ก
พ่อเนี่ยไปทำงานที่อื่น ตัวเองรอพ่อมารับไปอยู่ด้วยรอตั้งแต่ตอนอยู่ชั้นป หกอะค่ะ
จนตอนนี้ผ่านมาสิบเอ็ดปีแล้วพ่อยังไม่มารับเลื่อนมาตลอดเลื่อนมาทุกทีเลย
จนตัวเองรู้สึกน้อยใจเนี่ยก็เลยมานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
สิ่งที่มันทำให้เหมือนกับว่าเป็นถึงจุดที่ทนไม่ไหวแล้วก็คือเมื่อวานนี้เป็นวันเกิด
อายุครบ ยี่สิบสาม คุณณัฐพงศ์ เขาบอกเขาอยากได้โทรศัพท์เป็นของขวัญวันเกิด ครับ
ตาเนี่ยเอาตังค์มาให้สองร้อยเป็นของขวัญแต่หลังจากนั้นก็ขอคืน
บอกเดี๋ยวเอาไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ก่อนมาเอาไปซ่อมซาเล้งก่อน
บอกชีวิตนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วพูดไปก็นั่งร้องไห้ไป
นั่งกลางถนนแบบนี้แหละจะให้รถเหยียบเลยเนี่ยค่ะ
จนฮอดมื้อนี้ก็บ่มาเทื่อ
สิ้นปีที่แล้วว่าระหว่างวันที่สิบหกสิบเจ็ด ไอ้ผมถ่ายคือเก่า คิดฮอดพ่อบ่ครับ อยากให้พ่อมาครับ เดียวผม
โอ้โหน้อยใจค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจก็นอกจากพาตัวมาสงบสติอารมณ์
ช่วยออกมาจากจุดอันตรายแล้วก็ช่วยติดต่อพ่อให้ด้วยนะคะ
บอกให้มาช่วยรับลูกชายไปอยู่ด้วยหน่อย
ช่วยสุดทางเหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวในอาทิตย์ภายในอาทิตย์นี้นะคะ
เรื่องโทรศัพท์ที่ในโอ๊ตอยากได้เนี่ย
คุณวีรพลรักเสมอวงแอดมินเพจเฟซบุ๊คบ้านดุงอัปเดต
บอกเดี๋ยวจะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
นี่ค่ะก็ช่วย ช่วยให้สภาพจิตใจดีขึ้นมาบ้าง นะคะครับ
ก็นะฮะถือว่าช่วยเหลือกันไปนะครับให้กำลังใจกันไป